ราะว่า ได้พูดคุยกันมาเป็นระยะเวลาที่ พอสม
ควรแล้วจนกระทั่งทุกอย่าง จบแล้วนะครับ

เรื่องเงื่อนเรื่องเงื่อนเวลาจุดที่จะตัดสินใจนี่คือประมาณปีหนึ่งหรือหกเดือนหรือยังไง
ไว้ค่อยไปคุยกันตอนเขียนนโยบายนะครับ
เพราะว่าในนั้นจะมีรายละเอียดที่จะเป็นตัวกำหนด
แต่ว่าหลักใหญ่ก็คือเราคิดว่า
เราเห็นว่าเงื่อนไขการแก้รัฐธรรมนูญไปสู่
ที่ได้ตกลงกันจบแล้วนะครับในเรื่องของการร่วมรัฐบาล
นะครับ ปชปมีกรอบในใจไหมคะว่าควรจะแก้ภายในหกเดือนหนึ่งปีหรือว่า
ก็จะต้องไปคุยกัน แต่ก็ไม่ควรจะช้านะครับ

อย่างเมื่อวานมีความเห็นของท่านอดีตหัวหน้าพรรคนะฮะก่อนที่จะลาออกนะครับ
เกี่ยวกับหลายเรื่องแล้วก็จนไปถึงการยึดคำมั่นสัจจังเวอมตะวาจาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ความจริง ท่านก็แจ้งให้ผมทราบนะครับ
แล้วก็ผมก็ได้พยายาม ยับยั้งท่าน
แต่ว่าสุดท้ายท่านก็บอกว่าท่านตัดสินใจแล้ว
เมื่อตัดสินใจแล้วก็ก็ต้องเคารพความเห็นของท่านนะครับ
สำหรับ คนที่ยังอยู่ก็มีหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติภารกิจ
ที่จะพาพรรคเดินหน้าต่อไปนะครับ
มีคำหนึ่งที่พูดขึ้นมาว่าสัญญาประชาคมสำคัญกว่ามติพรรคนะครับ เอ่อก็
ก็เป็นความเห็นของท่านที่เราก็ต้องเคารพนะครับ
ส่วนของผมเนี่ยผมก็มีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามมติพรรค นะครับ
ก็อย่างที่เคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ มี มีการคุยเรื่องการแก้ปัญหาเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของพรรคไหม
พรรคก็มีหน้าที่ที่จะต้อง พาพรรค ฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
แล้วก็ต้องร่วมมือร่วมใจกันที่จะเดินหน้าไปสู่ การยอมรับจากประชาชนมากขึ้นในอนาคต
นะครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นภารกิจของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่
นะครับ ขอบคุณมาก นะครับ หนักหนักใจไหมคะ ที่ภาพลักษณ์ของพรรคเนี่ยมันถูกมองไปในภาพลบไปแล้วอะค่ะ ผมไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับค่ะ